เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

คนซ่อมรถนะคะเป็นเจ้าของอู่เลยนะคะ
แต่ว่ายังอายุน้อยอายุแค่ยี่สิบสามปี
มีคนเอารถบรรทุกสิบแปดล้อบอกว่าจะให้มาซ่อมแกนดำรถ
เขาก็เลยมุดเข้าไปใต้รถ
ปรากฏว่าแกเนี่ยมันพับลงแล้วรถก็ร่วงลงมา
คือเสียชีวิตอยู่คาที่เลยค่ะ
กู้ภัยจะนำร่างออกมาจากใต้ท้องรถยังยากเลย

คุณแม่บอกว่าเสียใจมากนะอายุแค่๒๓
แล้วก็เป็นเด็กที่ชอบเรื่องของเครื่องยนต์ซ่อมรถอะไรแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ

แต่ว่าข้างบ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ

ที่เกิดเหตุก็มีรถพ่วงสิบแปดล้อ
อยู่ระหว่างซ่อมไฮโดลิกมันขัดข้องอะนะคะ
คนที่เสียชีวิตเป็นเจ้าของอู่นะคะ
ชื่อว่านายนิธิรุ่งเรืองอายุ๒๓
ก็ถูกดำรถทับร่างอยู่อะค่ะ
ลักษณะคือตัวเนี่ยงอเลย
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำตัวออกมา

ต้องใช้เครนมายกดำให้สูงขึ้น
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากด้านใต้นะคะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะเขาเห็นเหตุการณ์
นายธนทรรุ่งเรืองอายุสิบเจ็ดค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
มีลูกค้าเอารถมาจอดให้อู่ซ่อมแกนดำที่มันขัดข้องอะนะคะ
พี่ชายที่เป็นผู้ตายเนี่ยค่ะก็มุดเข้าไปไปซ่อมระบบไฮโดลิกของดำรถพ่วง
แต่ระหว่างที่ซ่อมกระบะดำลดระดับลงมาแบบเร็วมาก
ผู้ตายเขาไม่รู้ตัวก็เลยถูกทับร่างแบบนี้ค่ะ
อยู่ระหว่างที่รอยพับตรงเนี้ยเสียชีวิตคาที่เลยนะคะครับ
รุ่นน้องของผู้ตายก็อยู่ในที่เกิดเหตุก็เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
นายชนะเดชเปล่งผิวเขาบอกว่าเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ก็เห็นผู้ตายมุดเข้าไปซ่อมรถ
สักพักได้ยินเสียงเหมือนกระบะของรถมันร่วงลงมา
พอวิ่งไปดูโอ้โหก็พบว่าถูกทับเสียชีวิตแล้วอะค่ะ เมื่อวานผมนั่งอยู่นู่นด้วย แล้วผมก็เล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วมันก็ร่วง เป็นอุบัติเหตุของชำรุดเนี่ย คือคือคือคือลักษณะไงคือเราเรานั่งเล่นแล้ว
ยินเสียง เหมือนกระบะร่วงแล้วแล้วพอไอ้นี่ปุ๊บวิ่งไปดูไหม แล้ว ได้ยินเสียงกระบะร่วง วิ่งไปดู
คิดไหมว่ามันจะมีอะไรไม่ คิดว่าไม่เหมือนไม่มีอะไรแต่ไปดูก็ มีคนอยู่ ซ่อมไฮดรอลิกดัม มีมีคนอยู่ ซ่อมไฮดรอลิกหรือว่า อืมคิดว่ามันไม่สมบูรณ์แล้วก็ มันทรุดตัว ครับ
ส่วนคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่แตงอ่อนนวภาสอายุห้าสิบ
คุณแม่บอกว่าลูกชายชอบเรื่องเครื่องยนต์มาตั้งแต่เด็กค่ะ
ซ่อมรถเป็นตั้งแต่ปห้าหัดซ่อมรถตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
พอเรียนจบปวสช่างยนต์ก็รับช่วง
เป็นเจ้าของอู่แทนคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว

ไม่คิดว่าจะต้องมาเห็นสภาพลูกชาย

ใช้ได้เลย แล้วก็จึง
ล่าสุดเมื่อวาน ไปเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด

พอเห็นก็อยู่บนรถแล้วติดอยู่ก็

เพ็ญกุศลอยู่ที่วัดหนองเสือค่ะอำเภอพนมสารคาม

ชาปนกิจศพวันพุธนี้นะคะสิบสองมิถุนายน
ก็เวลาทำงานกับเครื่องยนต์เครื่องจักรนะคะ
บางทีมันก็เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้